และคนสุดท้าย Miss Grand Thailand สองพันยี่สิบ ของเรา น้องน้ำจ้า
รับบทแม็กซ์ขาตลาดนะครับ

แบบ

For the first time, please tell them. พูดภาษาไทยก่อนพูดภา

ขอกำลังใจแล้วก็หนูรู้ว่าทุก

ทำให้ใครต้องผิดหวัง ถึงหนูจะสูงแค่ร้อยเจ็ดสิบแต่หนูรู้ว่าความสู้
ความพยายามของหนูมันเกินร้อยเจ็ดสิบแน่นอน

สู้ไหมลูก สู้นะคะ

ใหญ่โตอลังการมากจริง

ขึ้นเวทีต่อ พี่ณวัฒน์

หนูเมื่อกี้แบบนั่งภาคภูมิใจมากเลย

ชิพานชิพาน อ้าวอันนี้มิสแกรนด์อะไรคะ มิสค่ะ

พ่อเรีย เออ นี่มิสแกรนด์อะไรลูก มิสแกรนด์
Mexico Mexico อ๋อ คนนี้แหละค่ะ

ริกา อยู่ราชบุรีเหรอ หลายคนบอกว่ามงแรกจะมา
Get Golden Crown Get Golden Crown ทุกวันนี้หนูไม่ใช่ตัวเองแล้วค่ะหนูเป็นคนหน้าเลยวันนี้วันนี้ เออเออค่ะ
อยู่มาเรียนนะไอ้วันไอ้พี่อยู่เหมือนพิมพ์พี่ไผ่ทุกวันนี้หนูปรับลุคจนไม่ใช่ตัวเองแล้วค่ะ
บอกได้เลยว่าจึ้งมากขนาดตัวเองก็คือจำไม่ได้